นี่ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูหน่อยละกันแหมยิ่งใกล้ปลายปีช่วงของการแจกของการเฉลิมฉลอง
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
ผมว่าสัปดาห์นี้ หลายคนอยากไปเที่ยวแล้ว
เพราะฉะนั้นส่งท้ายปีแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ

ใช่ค่ะดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูไปตรวจสอบกันหน่อยละกัน
แล้วยืนส่งเสียง อยู่ตรงนี้

ไปใช่ไหม ดิฉันว่าของคุณก็ยังไม่ผ่าน

งานนี้อยู่หน้าสนามช้างอารีน่า

กับงานนี้บุรีรำถิ่นภูเขาไฟ
มันขยับได้นะเด็กก็ตื่นตาตื่นใจ
เต้นนะฮะ ใช่ค่ะทางจังหวัดเองรวมถึงสโมสร

จะดึงให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่บุรีรำ
จัดขึ้นมาไปได้เลยนะตั้งแต่วันนี้ยาว

หลายคนแบบเข้าไปแล้วจะโอ้โหดูสิ
เหมือนไปแบบโลกยุคดึกดำบัน
เหมือนย้อนยุคเลยมีเด็กใส่ชุดไดโนเสาร์ไปเที่ยวด้วยนะ
ต้องใส่แบบแต่งเป็นมาสคอตให้เข้าไปในเข้ากับบรรยากาศนะคะ
แล้วในงานนี้ค่ะมีการจำหน่ายอาหารมากกว่าสองร้อยบูธ
อันนี้เผื่อใครอยากที่จะแวะไปเที่ยวเนี่ย
ก็ไปได้เลยนะคะ ครับ
ลุยถิ่นคิงคองกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ

ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าที่อำเภอแม่บริม
นี่คุณผู้ชมฮะมีซุ้มดอกไม้เหมือนเป็นหัวใจ
แต่ถ้ามองทะลุเข้าไปจะเจอเจ้าคิงคองยักษ์ ใช่
คอยต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ
กำลังเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยว
ส่วนเจ้าคิงคองก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
คือคิงคองเป็นครอบครัวคิงคองยักษ์สามตัว
แต่ละตัวสูงแปดเมตรคุณเท่ากับตึกสักสองชั้นนะฮะอาคารสองชั้นนะฮะ
บางตัวนะเจ้าตัวนี้ไม่ให้ปีนขึ้นไป

ถือเอาอะไรนะกางมือให้ขึ้นไปถ่ายรูปได้แบบนี้
แล้วก็แยกเขี้ยวแต่เขาใจดีนะคุณนะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่เชียงใหม่ที่ห้วยตึงเท่านะครับ
ใช่ค่ะแหมเห็นคุณสืบสกุลพาไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเที่ยวไปแล้วเราต้องไปกินให้อิ่มท้องกันหน่อย
ดีหิวเลย เออและที่สำคัญค่ะมีคำถามจะมาถามคุณผู้ชมด้วย
ที่นี่แหละข่าวนี้แหละที่จะถามคำถามกันเห็นอาหารบนโต๊ะไหมอะ
น่ากินมากเลยอะเที่ยงแบบนี้ท้องร้องจริงนะคุณผู้ชม
นี่ร้านนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มข้าวซอยเห็ดถอบแล้วก็ไส้อั่วเห็ดถอบด้วยนะคะ
ร้านนี้คือร้านแสนคำเทเรสนั่นเองค่ะ แล้ว signature ของเขาเนี่ยคือเขาบอกว่ามันเด็ดอยู่ตรงน้ำซุปไง
คือร้านนี้เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มเนี่ยนะคะเขามีน้ำซุปที่จะมีกลิ่นน้ำพริกหนุ่มแล้วในน้ำซุปเนี่ยเขาใส่ผักด้วยคุณผักอันนี้คือผักเชียงดา
ผักเชียงดาคืออะไร ใส่มาทำไมใส่มาเพิ่มความกลมกล่อมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอะพูดถึงผักเชียงดานิดนึงละกัน ครับ
ผักเชียงดานี่นะคะเขามีสรรพคุณไงคือจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะดังนั้นค่ะใครที่อยากไปลองชิมดูก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มใส่ผักเชียงดาไปได้เลยค่ะร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่ม อยู่ที่หมู่บ้านในฝันสองครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ดังนั้นมาถึงคำถามแหละคุณผู้ชมฮะ
คุณอาริยาบอกอยู่แล้วว่าคำถามอยู่ในข่าวเมื่อสักครู่นี้

ก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มเด็ดตรงน้ำซุป
เพราะน้ำซุปใส่ผักอะไรนะจ๊ะ

คุณผู้ชมตอบคำถามมาได้เลยนะครับ
ผ่านทางไลน์หน้าจอนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับเรา

แล้วก็ส่งคำตอบมาอย่าลืมติดแฮชแท็ก

แล้วก็ติดตามประกาศผลรายชื่อผู้โชคดี
ของขวัญสุดพิเศษต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลกิฟต์
จากห้างเซ็นทรัลเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีด้วยนะครับ
เด็ดเพราะใส่ผักอะไร

เชียงอะไรนะรีบ เชียงอะไรนะ